ฉุยฉายพรามคือบทพระนารายแปลงกายเป็นพรามหนุ่มน้อยเป็นการแสดงความสามารถในการรำเดี่ยวของโขนตัวพระอย่างอ่อนหวานแช่มช้อยตามบทบาทนั้น
บทจุ๋ยฉายพราหมณ์มาจากละครเรื่องพระคเนศเสียงาความว่า พระอุมาได้สาปพราหมณ์ปรสุรามจนสิ้นฤทธิ์ พระนารายณ์ทรงทราบว่าพระอุมาทรงเมตตาต่อเด็กจึงแปลงกายเป็นพราหมณ์น้อยเข้ามาขอพรจนได้รับประทานพรแก้ไขคำสาปให้กลับกลายเป็นดี
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน